มาดูกันต่อกับข่าวนี้กันดีกว่านะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ใครหลายคนอยู่บ้านนะคะ
อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็บางครอบครัวมีลูกหลายคน
แล้วยังไงล่ะทีนี้บางทีก็แบบว่าทะเลาะกันนู่นนั่นนี่หยอกแห่กัน
เรามีวิธีค่ะนะคะ เรามีวิธีที่จะแยกให้แต่ละคนน่ะอย่ามาตีกันได้ เออก็ดีนะ
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะช่วง
จอ โอ้ยปวดเสียนเวียนเหตุกันจริงเชียว
ก็ปัญหาพี่น้องแย่งของเล่นชิ้นเดียวกัน

แต่บอกเลยพ่อเปิ้ลนาคอนดีกรีป๊าป๊าลูกสี่คนนี้
เขาเอาอยู่ งั้นแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วไม่ร้องไห้เห็นไหม ไม่ร้องไห้

พี่ออก้าหรือป๊าป๊าขัดใจหนูคะเนี่ย
ไปดูกันชัดอีกทีพี่จะได้เข้าข้างถูก แขนไป

อะพร้อมนะ ถ้าใคร
ถ้าใครชนะคนนั้นได้เล่นโอเคไหม

ตั้งสมาธิจารี อ้าว

แต่คำตัดสินของป๊ามันไม่ถูกใจอะค่ะพี่

มม ต้องเป็นเด็กดีไม่แย่งของกันเป็นพี่เป็นน้องต้องแบ่งกัน ผิดไปแล้ว ผิดไป แล้ วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ เป็น ดี มาก
ตั้งใจ